รางวัลที่หนึ่งอนละเวงเกิดขึ้นอีกแล้ว ค่ะ
คราวนี้หนึ่งใบนะฮะงวดสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาหนึ่งใบหกล้านบาท
ฝ่ายที่ถูกฟ้อง เขามาร้องขอความช่วยเหลือด้านคดีจากทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
ประธานชมรมทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนี่ฮะ
คนที่ถูกร้องเนี่ยคนหนึ่งคือคุณชะนันชิตาศรีเป็งอายุยี่สิบเก้าปี
คุณชะนันทิตาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ล้านนาลอตเตอรี่จำกัด

โอ้โหเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ไปเดินถนนหนทางแทบไม่เจอพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่อะ
ซื้อออนไลน์จ่ายเงินไปเขาก็ส่งทางปรายศนีย์ให้อะไรแบบนี้
อีกคนนึงนะฮะที่ถูกฟ้องนะครับคือนางสาวพักวิลัยดอนศรีอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่ของบริษัทของคุณชะนันชิตา

วันนี้มาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมฮะสลากใบเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คืองวดสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนติดต่อซื้อลอตเตอรี่ทางออนไลน์แล้วเดี๋ยวส่งให้ทางปรายศนีย์

ซื้อจากคุณพักวิไล ทั้งหมดยี่สิบเก้าใบ
ใบนี้ปรากฏว่าไม่จ่ายเงินตามเวลาที่ปกติ
ถ้า รางวัลออกสิบหกกรกฎาคมเนี่ยถ้าซื้อทางออนไลน์เนี่ย

แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งให้ทางไปสนงปรายศนีย์อะไรก็ว่ากันไป
วันนั้นกว่าจะจ่ายเงินเนี่ยเย็นค่ำแล้วก็จ่ายไม่ครบด้วย
เขาก็ถือว่าอ้าวไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะอย่างนี้
แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ
ไอ้หนึ่งในยี่สิบเก้าใบเนี่ยของคนซื้อคนนี้
มันมีใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง อืม นะฮะ
แล้วมีคนเนี่ยเอาไปโพสต์เคยเอาภาพลอตเตอรี่เนี่ย
ที่เขาส่งให้ทางออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมีภาพลอตเตอรี่อะไรส่งให้ใช่ไหม
คนเอาไปโพสต์เนี่ยเพื่อให้ลูกค้าดูว่า
มีนะเรามีเลขนี้นะเรามีเลขนี้นะ
แต่ว่าลูกค้าเขาก็ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะนะฮะ
เอาเป็นว่า พอคุณชะนันชิตา ที่ได้รับลอตเตอรี่คืนจากคุณพักวิไลที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
เพราะว่าลูกค้าเขาไม่จ่ายเงินเขาก็ส่งคืนบริษัท
พอมาดูเอ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งเนี่ย
พอจะเอาไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าขึ้นไม่ได้นะครับถูกอายัดอยู่
ถามใครอายัดอ๋อนู่นตำรวจทางนู้นอะ
สพวังสามหมอที่จังหวัดอุดรธานี
ก็ไปดูเอ๊ะใครเป็นคนแจ้งความผู้ที่แจ้งความกล่าวหาคือนางสาวสิริลักษ
อายุยี่สิบห้าปี แจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวพักวิไล แล้วอีกคนนึงชื่อนางสาวชิดชนกนะฮะ
ตกเป็นผู้ต้องหาแล้วขอให้อายัดสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ก่อน
นางสาวพักวิไลบอกว่าเมื่อสิบห้ากรกฎาคมมีนางสาวชิชนกโทรมาสั่งซื้อลอตเตอรี่ยี่สิบเก้าใบ
ก็อธิบายกฎกติกาอย่างที่เล่าให้ฟังต้องโอนเงินภายในเท่านั้นเท่านี้ยี่สิบเก้าใบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาท
ท ปรากฏว่าถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไม่โอน บอกจะโอนมาให้ตอนห้าโมงเย็นอ้าวก็
คือตอนนั้นก็มันหลังลอตเตอรี่ออกแล้วนะ วันที่สิบห้าเนี่ย ของวันที่ ห้าโมงเย็นของวันที่สิบหกซึ่งมันหลังลอตเตอรี่ออกแล้วแต่
นะฮะสิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วก็โอนเงินไม่ครบด้วยนะครับ
โอนมาแค่หกร้อยกว่าบาทนะก่อนที่สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
โอนมาอีกสองพันบาท แต่ ตอนนั้นเขาก็ถือว่าการซื้อขายมัน
มันไม่สมบูรณ์เขาก็ส่งลอตเตอรี่คืนทางบริษัทที่เป็นต้นสังกัดเขา
ที่เขารับมาขายอีกทีหนึ่งแล้วปรากฏว่าอยู่ดีถูกแจ้งความ
มีการขโมยลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทเพราะหนึ่งในนั้นยี่สิบเก้าใบเนี่ยมันมีรางวัลที่หนึ่งรวมอยู่ด้วย ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์
ว่าทางคดีความแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงกันดีนะฮะเดี๋ยวฟังทนายรณรงค์หน่อยนะครับ
ไม่ใช่ตำรวจเนี่ยถามว่าจะมีการอายัดไวขนาดนี้หรือเปล่า ทีนี้นะครับ คนที่ถูกสลากเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปี มอบอำนาจให้กับบิดาซึ่งเป็นร้อยตำรวจเอก มาดำเนินคดีแทน แล้วก็ทางนี้บอกว่ามีการข่มขู่กันด้วย เราถามว่าในคดีลอตเตอรี่
มันจะออกหมายอายัดไวขนาดนี้หรือเปล่าในคดีทั่วไปนะ
เขาทนายไปทำที่บุรีรำมายังไม่ไวขนาดนี้เลย
เอาเป็นว่าทางฝั่งของคนที่ถูกฟ้องเขาก็ยืนยันว่าการซื้อ
ขายมันยังไม่เสร็จอะใช่ไหมยังไม่ได้จ่ายเงินอะแล้วก็ตอนหลังมาถูกร้อง